คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะมีหนุ่มคนนึงเขาตกงานช่วงโควิดสิบเก้า
ตั้งใจว่าจะไปบวชพระปรากฏว่าระหว่างที่กำลังรอรถ
นึกสนุกก็เฟซบุ๊กไลฟ์เปิดเพลงไปเต้นไปยิ่งเต้นยิ่งมันไม่ยอมหยุดเลย
แบบคนมาดูเยอะไงคนมาดูเป็นหมื่นบางคนก็เอาเต้นเลยเต้นอีกคนก็เชียร์ใช่ไหม โอ้โห
เต้นจนเคอร์ฟิลล์อะจนโดนตำรวจจับอะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนนะคะ
ยังไงเขามันไงแล้วแล้วคนที่ดูเป็นหมื่นบ้างก็เอาเลยเอาอีกเต้นอีก
ยุให้เต้นนึกออกมา แต่บ้างก็เตือนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเคอร์ฟิลล์นะระวังนะน้องนะ เพลงดังด้วย
นี่ค่ะโอ้โหมีเสยผมด้วย
เมื่อคืนนี้ค่ะ พลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจค่ะ บอกว่ามีคนเฟซบุ๊กไลฟ์เต้นโชว์อยู่บนถนนสุดบรรทัดเทศบาลเมืองสระบุรี
ไม่รู้ใช่คนที่ดูเฟซบุ๊กไลฟ์ของผู้ชายคนนี้หรือเปล่าแจ้งตำรวจซะเลย
เพราะมันเคอร์ฟิลล์แล้ว นอกเคหาสถานแล้วกลางถนนเลย
ใช่ตำรวจสพมสระบุรีประหลัดอำเภอนำกำลังออกตามตัวแล้วก็จับตัวเลยนะคะ
จับที่ริมถนนอยู่แถวใกล้กับโรงพยาบาลมิตรภาพค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอำพลทุมมาอายุยี่สิบสองเป็นชาวปราจีนบุรี
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ท้าทายกฎหมายเขารู้เท่าไม่ถึงการ
เขารับจ้างก่อสร้างแต่ตกงานไม่รู้จะไปไหน
จะไปบวชพระที่วัดอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ก็ระหว่างรอรถก็เลยเต้นมาซะแบบเนี้ยอืม
มาถึงขนส่งสละบุรีห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
เมื่อวันที่ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้ห้าโมงเย็นนะ
จะต่อรถไปที่วัดแต่รถหมดก็นั่งรอรถอยู่จนถึงสามทุ่ม
ร้องเพลงมั่งอะไรมั่งจนสี่ทุ่มเขาก็หิวข้าว
เขาก็เดินไปร้านสะดวกซื้อแต่ร้านปิดแล้วก็เดินไปตามถนนในตัวเมือง
ระหว่างเดินก็ร้องเพลงไปด้วยสี่ทุ่มแล้วนะแต่ว่ายังไลฟ์อยู่นะ
ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหคนเข้ามาดูมาแสดงความเห็นเยอะเลย
เขาก็เลยเปิดเพลงวิบวับเพลงดังจนคนแบบโอ้โหดูเป็นหมื่น
ทีนี้ก็มันเขายอมรับว่าเขามันนะก็เลยลืมตัววางมือถือกับพื้นแบบนี้ฮะ
แล้วก็ไลฟ์ต่อนะครับเต้นไปแดนส์ไปเนี่ยฮะสักพักหนึ่งก็คือตำรวจมาถึง
ค่ะ ตำรวจมาถึงตัว นี่วิบวับเลยตำรวจก็แจ้งข้อหาฝ่าฝืน
พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ต้องดำเนินคดีไป
ใช่ค่ะคือคนที่เห็นเขาก็ตกใจแหละอยู่ดีมาเต้นมาทำอะไรอยู่ริมถนนช่วงเคอร์ฟิวอะนะ
ฉุกเฉินเคอร์ฟิลล์แบบนี้เนี่ยถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีเขาก็ถูกว่าอีกใช่ไหม ว่าเนี่ย ใช่
หัวนี้ผิดเห็นแต่ว่าทำไมไม่ดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดี